ที่อุบลราชธานีมีผู้ชายคนหนึ่งขออภัยผู้หญิงคนหนึ่งนั่งไลฟ์ตอนไฟลุกอยู่ที่หน้าบ้านน่ะ หน่วยบ่ไหวแล้ว หน่วยบ่
อะไรเกิดขึ้นแหละแต่ที่แน่ข้างหลังไฟไหม้บ้านนะคุณผู้ชม
ขึ้นถึงหลังคาแล้วดูไฟแรงมากนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ผู้หญิงคนเมื่อกี้ถ่ายทอดสดหรือว่าไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ก
ร้องไห้คล่ำคลวนขอโทษพ่อขอโทษแม่บอกไม่อยากอยู่กับมัน
เพราะมันบังคับทุกสิ่งมันเป็นคนทำลายชีวิตหนูนะฮะ
และที่คุณผู้ชมเห็นข้างหลังคือไฟกำลังไหม้บ้านครับ
ชธานีเจ้าหน้าที่ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงครับคุณผู้ชมจึงควบคุมไฟเอาไว้ได้แต่ไม่ทันซะแล้วครับ
เสียหายทั้งหลังขณะที่คนในคลิปเป็นนางสาวเอแล้วกันนะโอ้โหดูสภาพบ้านดิ
หมดเลยอะ นางสาวเอนามสมมุตินะอายุสามสิบเอ็ดปี
ขณะเจ้าหน้าที่ไปถึงเธอนอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่หน้าบ้าน
กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลครับสอบถามไม่มีผู้ใดเห็นเหตุการณ์
กระทั่งไฟมันไหม้แรงนะฮะชาวบ้านก็โทรแจ้งตำรวจ
แล้วก็ดับเพลิงให้มาดับหน่อยมาช่วยหน่อยแต่ชาวโซเชียลมีเดีย
บันทึกไลฟ์ของนางสาวเอเอาไว้ไอ้ตอนเกิดไฟไหม้นะคุณผู้ชม
แล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ทำให้เกิดการสันนิษฐานว่า
สาเหตุของการเกิดไฟไหม้อาจจะเกิดจากการวางเพลิงครับ
เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เข้าตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุไปชั้นล่างเลย
ชั้นล่างเนี่ยพบว่าต้นเพลิงน่าจะมาจากห้องนอนชั้นล่างนี่แหละ
ตอนที่ร้องไห้อยู่นะครับอยู่บนที่นอน
ใกล้กับที่เกิดเหตุนี่แหละไปคบหากับวิทยา
วิทยายุสามสิบเอ็ดปีเป็นลูกชายเจ้าของเจ้าของบ้าน
วิทยามาเนี่ยสักพักฝ่ายชายก็ตามไปอารวาสนะครับ
ลูกค้าไม่กล้าเข้าร้านคาราโอเกะที่เธอทำงาน
ก็ต้องแยกย้ายกันไปแต่คราวนี้ นางสาวเอก็กลับไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ประมาณเที่ยงคืน เกิดไฟไหม้ครับส่วนสาเหตุจะมาจากความหึงหวงหรือเปล่า
เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยเธอทำงานอยู่ร้านคาราโอเกะไง
นะก็มีลูกค้าเข้าเข้าออกออกมานั่งคุยมาแซว
ไม่รู้เกิดจากเหตุการณ์นี้หรือเปล่านายบุญมาอายุหกสิบสามปี
เจ้าของบ้านให้การกับตำรวจบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้สองคนกับวิทยาลูกชายผมเนี่ย
นะซึ่งลูกชายกับเอเนี่ยพ่อก็รู้มาว่ารู้จักมามาสามเดือนแล้ว
ทราบว่าเอเนี่ยมีลูกมีครอบครัวอยู่แล้วนะเคยห้ามลูกแล้วแต่ก็ไม่ฟัง
ขณะเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้านเลยจนมีเพื่อนบ้านโทรไปบอกว่า
เออบ้านลุงไฟไหม้นะบ้านลุงบุญมาไฟไหม้นะ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะแล้วความเสียหายคิดเท่าไหร่เนี่ย
คุณลุงโอ้โหไม่รู้ห้าแสนอยู่หรือเปล่าแกโอ้โหดูสิครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องคาดกันว่า
นางสาวเอน่ะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุไฟไหม้หรือเปล่า
ตอนแรกคนที่ดูไลฟ์ของเธอเป็นห่วงนะ
เพราะตอนที่เธอไลฟ์แล้วนั่งอยู่ที่นอนอยู่ตรงนี้

แล้วสุดท้ายตัดภาพกลับมาอีกทีกลายเป็นไฟไหม้บ้านเนี่ยเห็นไหมข้างหลัง เธอ ติดอยู่ใกล้ๆตัว

ลายเป็นหลังจากนั้นไฟไหม้บ้านทั้งบ้านทั้งหลังเลยนะคะ อืม มา อืม